มีเหตุการณ์ที่ต้องบอกว่าแม่ไม่น่าเชื่อนะฮะลูกเขยยิงพ่อตาจนเสียชีวิต

เนื่องจากไม่พอใจที่พ่อตาเนี่ยมาต่อว่าว่าไปทำ ไอแพด ของหลานสาวเนี่ยพังทำไม
หลานสาวก็คือลูกสาวของคนก่อเหตุนั่นแหละ ค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับบ้านหลังเกิดเหตุ
อยู่ที่ตำบลเขาเจียกอำเภอเมืองจังหวัดพัทธลุงนะฮะ
นี่ผู้ที่เสียชีวิตนะครับนี่ฮะถูกยิงเข้าไปหนึ่งนัดนะครับ
ด้วยปืนเก้ามมนายธรรมนูลขุนยังวัยหกสิบสี่ปี
เป็นอดีตผู้ใหญ่บ้านหมู่สองในพื้นที่ตำบลเขาเจียก
ปัจจุบันเป็นหัวหน้าศูนย์สาขาพักประชาธิปัตย
เขตหนึ่งในพื้นที่จังหวัดพัทธลุง

นี่ฮะนายธรรมนูลนี่เขาก็ผู้ตายเขาก็เป็นคนสนิทของอดีตสสพัทธลุงนะฮะ
ตอนนี้เป็นหัวหน้าศูนย์สาขาพักประชาธิปัตย์
ถูกยิงเนี่ยกระสุนเข้าหน้าอกนะครับ

แล้วกระสุนนี้ทะลุไปถึงแขนซ้ายนะครับ

อายุสามสิบเก้าปีเป็นลูกเขยของผู้ตาย
หลังจากก่อเหตุยิงพ่อตาแล้วก็หลบหนีไป
นายเทิดศักดิ์เนี่ยมีพฤติกรรมเกี่ยวข้องกับยาเสพติดด้วยนะครับ
แล้วก็มีอารมณ์โมโหง่ายนะฮะ

ที่สำคัญก็คือเขามีปากเสียงกับพ่อตาก็คือผู้ตายเป็นประจำ
หลังจากที่พ่อตารู้ว่าลูกเขยไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติด

นายธรรมนูลผู้ตายไปที่บ้านของลูกสาวที่อยู่ไม่ไกลกันนะครับ
ไปถึงก็เห็นหลานสาววัยหกขวบ

บอกพ่อเนี่ยคือเทิดศักดิ์เนี่ย
นายธรรมนูลก็เลยไปต่อว่าลูกเขยทันทีนะครับ
ว่าไปทำของหลานเนี่ยของลูกสาวเนี่ยเสียหายทำไม
ด้วยความโมโหนายเทิดศักดิ์ก็เลยชักปืนที่พกติดตัวอยู่นะฮะ
ยิงใส่พ่อตาทันทีหนึ่งนัดนะครับ
แต่ที่ไอ้ยิงหนึ่งนัดมันเข้าหน้าอกเลยนะฮะ
ถึงขั้นกระสุนนี่ทะลุหน้าอกไปโดนแขนซ้ายนะครับท่านผู้ชมครับ
วันนี้ผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะครับที่จุดเกิดเหตุ
ได้ภาพจากกล้องวงจรปิด ยี่สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบสี่นาทีเมื่อวานนี้
นี่คือรถของนายเทิดศักดิ์คนก่อเหตุที่ขับผ่านกล้องไปนะครับ
ขณะที่รถกระบะนายเทิดศักดิ์หลบหนีนะฮะ ซึ่งตอนเนี้ย
เราได้รับรายงานนะครับบอกว่านายเทิดศักดิ์รถที่ขับหลบหนีไปไปจอดอยู่ที่บ้านของนายเทิดศักดิ์
ที่ตะบนบ้านนาอำเภอศรีนครินทร์จังหวัดพัทธลุง
แต่เจอแต่รถไม่เจอตัวนะฮะ บ้านหลังเกิดเหตุอยู่ที่ตำบลเขาเจียกอำเภอเมือง
ส่วนศพของนายธรรมนูลวันนี้ครอบครัวรับศพมาตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดอินทราวาส
แน่นอนแล้วครับว่าบรรยากาศก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้า
มีครอบครัวญาติพี่น้อง มีนักการเมืองในพื้นที่พัทลุงมาร่วมแสดงความอาลัยกัน
ภรรยาของผู้ตายก็คือแม่ยายของคนก่อเหตุนะครับก็คือนางวันดี
บอกว่า บ้านของ ตัวพ่อตาแม่ยายกับบ้านของลูกเขยคนก่อเหตุอยู่ห่างกันสิบห้าเมตร
ก่อนเกิดเหตุช่วงเย็นเมื่อวานนี้สามีก็ไปช่วยผู้สมัครในพื้นที่หาเสียง
นี่บ้านหลังเกิดเหตุนะฮะบ้านของตัว ลูกสาวกับลูกเขย
แล้วสามีก็กลับมากินข้าวที่บ้านตอนเย็น ก่อนจะมีเรื่องกับลูกเขยเกิดขึ้น
เรื่องที่เกิดขึ้นนางวันดีบอกเสียใจมาก
เพราะสามีเป็นเสาหลักของครอบครัวนะยังมีภาระหน้าที่ความรับผิดชอบต่างในครอบครัวที่ต้องดูแลอีกมาก
ที่ผ่านมาก็ดูแลลูกมาด้วยดีตลอด
ตอนนี้ก็ต้องให้ตำรวจดำเนินการต่อไป
ส่วนลูกสาวของผู้ตายนะครับแล้วก็เป็นภรรยาของผู้ก่อเหตุ
นางสาวสมฤดีนะครับวัยสามสิบเอ็ดปี บอกว่าหลังจากเกิดเหตุ
ไม่ติดต่อมาเลย ถ้าฟังอยู่เนี่ย
อยากให้มารับผิดชอบอยากให้ออกมามอบตัว
หลังจากเกิดเหตุนี้เราได้ ติดต่อกับแฟนบ้างไหมครับ อ่าไม่ ไม่ค่ะ

ไม่ค่ะ
นางสาวสุพัชรีธรรมเพชร นะฮะซึ่งทางผู้ตายเนี่ยเขาเป็น ทีมงานในการช่วยหาเสียงอยู่
เป็นประธานเป็นหัวหน้าศูนย์สาขาพักประชาธิปัตย์เขตหนึ่งให้ด้วย
คุณพัชรีวันนี้ก็มาเคารพศพนะครับบอกว่าเมื่อวานนี้ เพิ่งไปหาเสียงกันอยู่เลย
ก่อนจะแยกย้ายกันกลับบ้านช่วงเย็นหลังเกิดเหตุมีเพื่อนของผู้ตาย
แล้วก็สมาชิกพักโทรศัพท์มาแจ้งข่าวแล้วก็สอบถามกันมากมาย
ผู้ตายเป็นที่รักเป็นที่นับถือของบรรดาสมาชิกพักนี่นะฮะ
เมื่อสักครู่นี้นะครับก็เคยถ่ายภาพกับคุณจุลินหัวหน้าพักด้วย
เป็นอดีตผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่ ตอนนี้ก็มาช่วยงานทางพักประชาธิปัตย์อยู่
ค่ะ นี่ถ่ายภาพกับคุณจุลินลักษณะวิสิทธิ์ตรงกลางนะฮะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์
การสูญเสียในครั้งนี้ก็ถือว่าทางพรรคประชาธิปัตย์ได้รับผลกระทบนะครับ
คุณพัชรีบอกเนื่องจากผู้ตายเขาเป็นคนสำคัญของพัก
ในการขับเคลื่อนการหาเสียงในพื้นที่ อยากให้คนก่อเหตุออกมามอบตัว
วันนี้ก็อยู่ที่กระบวนการของของทางกฎหมายนะคะ
ว่าเขาจะดำเนินการอย่างไรแต่วันนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นในครอบครัวเดียวกัน
ก็อยากจะให้เขาได้ออกมาแล้วก็ได้มาพูดมาคุยมารับทราบ
ในสิ่งที่ได้กระทำขึ้นในวันนี้ค่ะ
ก็โพสต์เอาไว้แต่ภาพของครอบครัวนะฮะก่อนหน้านี้
ถ้าย้อนไปช่วงเดือนกันยายนนู่นแล้วฮะสองปีก่อนนะฮะสองพันยี่สิบเอ็ดนะครับ
เคยโพสต์ภาพปืน และระบุข้อความบอกเอกสารเสร็จเงินโอนแล้วรอรับอีกระบอก

แต่ไม่รู้นะสองปีแล้วนะไม่รู้หมายถึงเรื่องอะไรนะครับ
สพมพัทธลุงตอนนี้ขออนุมัติศาลออกหมายจับนายเทิดศักดิ์แล้วนะครับ
นายเทิดศักดิ์ดำจำนงวัยสามสิบเก้าปีคนนี้นะฮะเผื่อใครพบเห็นนะครับ
ข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนานะครับแล้วก็เรื่องของอาวุธปืนนะฮะ

กำลังไล่ล่าอยู่นะครับตอนนี้ก็แกะรอยจากจุดสุดท้ายที่เจอร่องรอยก็คือรถ ของนายเทิดศักดิ์ที่ขับหลบหนีไปแล้วไปจอดที่บ้านของตัวเอง
ที่อำเภอศรีนครินทร์จังหวัดพัทธลุง
เดี๋ยวกำลัง ไล่ตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดในจุดต่างต่อนะครับ
ล่าสุดมีรายงานว่านายเทิดศักดิ์นี่เขา ติดต่อเข้ามาให้ญาติติดต่อนะ
บอกเดี๋ยวจะมามอบตัวกับตำรวจเร็วนี้
ค่ะแต่ตำรวจบอกไม่เป็นไรสารอนุมัติหมายจับแล้ว
คือถ้าไม่มามอบตัวก็ต้องตามจับอะต่อให้มามอบตัวก็ถือว่าก็ถูกจับนะฮะ